ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของผู้จัดละครหน้าใหม่
แต่เป็นนักแสดงหน้าเก่านะคะสำหรับคุณนัทมีเรีย
ช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาให้แก้อยู่ไม่เว้นแต่ละวันเลย
อย่างล่าสุดก็เจอกับกระแสข่าวเมาส์ที่ว่านักแสดงหลักกำลังจะถอนตัวจากละครด้วย
ต้องนั่นก็คือนางเอกพันล้านอย่างคุณใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ
เพราะว่ามีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าคุณใหม่นั้นเตรียมที่จะถอนตัวจากซีรีส์เรื่องเจ้าเวหา
งานนี้จะจริงหรือเปล่าไปฟังคำตอบกันค่ะ
เพิ่งจะปล่อยซีรีส์ที่นั่งแท่นเป็นผู้จัดออกมาได้ไม่กี่วัน
ผู้จัดคนสวยนัทมีเรียก็ไม่วายโดนข่าวเมาส์ว่า
หนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องอย่างนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาเตรียมถอนตัว
บวกกับพักหลังมานี้เห็นนักแสดงสาวหันไปสนิทสนมกับผู้จัดช่องอื่นมากเป็นพิเศษ
โดยนัทมีเรียก็เคลียร์ชัด ยืนยันไม่มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงอย่างแน่นอน
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดเนื่องจากช่วงนี้ยังไม่ถึงคิวถ่ายทำของนางเอกชื่อดัง
ส่วนเรื่องที่ไปสนิทสนมกับผู้จัดช่องอื่นนั้นเจ้าตัวมองว่า
อาจจะเป็นช่วงที่ทำงานร่วมกัน จึงต้องมีการพูดคุยและพบเจอกันเป็นปก
ยังถ่ายแต่เพียงแต่ยังไม่ถึงคิวเท่านั้นเองค่ะ
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีก็ทุกอย่างเหมือนเดิม
มันเป็นธรรมดาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าการทำงานนะคะ
คือตอนนี้ใครทำงานอยู่ตอนไหนใช่ไหมครับ

มันเป็นธรรมดาว่าจะต้องมีการพูดคุยสนทนาไปไหน